คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่นครราชศรีมาค่ะคลิปนี้ค่ะ
หลานสาวของบ้านนี้นะเป็นคนส่งคลิปมาให้กับทางเพจไทยรัฐนะคะ
บอกว่าภายในครอบครัวเนี่ยมีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งที่ดิน
ถึงขั้นที่คุณยายคุณยายอายุเจ็ดสิบสามแล้วนะ
ค้อนไปทุบผนังบ้านเดินทุบทุบไปเรื่อย
ไปดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปของปัญหาให้ฟังค่ะ
นี่ค่ะคือคลิปหลายมุมนะคะคือไล่ทุบไปเรื่อยรอบบ้านเลยอะค่ะ
คือนี่กะกะทุบเอาพังเลยใช่ไหม ใช่ค่ะคือทุบรอบเลยอะ
ก็ทุบไปเรื่อยใช่ไหม คุณยายอายุเจ็ดสิบสามแล้วนะคะคุณยาย
คงทุบได้ประมาณแรงเท่านี้แหละ ใช่ค่ะคุณยายศรีนวลเทียนตะขบค่ะ
เอาค้อนทุบไปแบบเนี้ยคือบ้านหลังเนี้ยค่ะ

ชื่อว่านางปรานีสุริยาบุตรอายุสี่สิบสอง
จริงแล้วนางปรานีคือเจ้าของบ้านนะคะครับ
แต่มันมีปัญหายืดเยื้อกันภายในครอบครัวมายาวนานเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งที่ดิน
คือมันเป็นเรื่องที่คุณยายศรีนวลเนี่ย ไล่นางปรานีลูกสาว ให้รื้อบ้าน
ย้ายบ้านออกไปจากที่ดินของยายศรีนวล อ่า
พอไม่ย้ายไม่รื้อยายก็เลยเดินทุบไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ ครับ
ตัวหลานของยายอะค่ะซึ่งก็คือลูกสาวของนางปรานีเป็นคนส่งคลิปมานะคะ

ที่เพจของไทยรัฐแล้วเล่าให้ฟังว่าโอ้โหเนี่ยยายทุบบ้านทั้งหลังเลยจนไม่เหลืออะไรเลย
น้องกำลังเรียนมสี่จิตตกเลยไม่มีกำลังใจไปโรงเรียน

เพราะไม่มีที่อยู่ค่ะ ต้องไปอยู่กับแม่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะ

ก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังแบบนี้นะคะย้อนไป คือเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ลูกชายของคุณยายศรีนวล
เคยโพสต์คลิป ทะเลาะกันดุเดือดเลยผ่าน เฟซบุ๊ก เป็นคลิป ระหว่างที่
คุณยายศรีนวลกับนางปรานีลูกสาวทะเลาะกัน เรื่องที่ว่าคุณยายศรีนวลเนี่ยสร้างรั้วกำลังสร้างรั้วกำแพงกั้น

ค่ะเป็นรั้วกั้นระหว่างบ้านคุณยายศรีนวลกับบ้านของนางปรานีลูกสาว

เอากำแพงมากั้นแบบนี้เลยสร้างกำแพงกั้นเลยแล้วไล่ไล่ครอบครัวนางปรานีว่าไปออกไปออกไปจากที่ดินฉัน
นี่ครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปทำข่าวนะคะ
แต่เหมือนกับว่านางปรานีไม่ย้ายไม่ยอมย้ายไม่อยากย้ายอะ คุณยายศรีนวลเลยทุบบ้านเลยนี่คือที่มาที่ไป
คือแม่ก็บอกว่าเนี่ยที่ดินของแม่ อืมแต่บ้านก็เป็นของของลูกไง
ลูกมาสร้างบ้านอยู่แต่มันที่ดินแม่แต่แม่ไม่อยากให้ลูกอยู่
ย้ายไปได้ไหมทุบย้ายไปแต่ลูกลูกไม่มีที่ไปอะค่ะลูกก็ไม่ย้ายค่ะ ครับ
วันนี้เราเลยให้คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่บ้านวังตะเคียนใต้หมู่สิบเอ็ดตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
นางปรานีสุริยบุตรอายุสี่สิบสองปีที่เป็นเจ้าของบ้านที่สร้างบ้านบนที่ดินของแม่ตัวเองก็คือคุณยายศรีนวลนะ ครับ
พาทีมข่าวไปที่บ้านเลยนะคะ ตอนที่ทีมข่าวไปถึง ยายศรีนวล กำลังเอาค้อนทุบผนังห้องน้ำอยู่เลย นี่ ถือ ค้อนเลย ถือ ค้อนเลย ทะเลาะกันจนทีมข่าวต้องไปช่วยระงับเหตุอะค่ะต้องแบบใจเย็นๆเป็นแม่ ลูกกันเนาะใจเย็นนี่ไง ยายแกก็ทุบของแกทุกวันอะใช่ ไหม ครับอ๋อ ๆ นะ
แล้วก็เอาเงินมาซื้อบ้านหลังที่อยู่กันปัจจุบันนี้ซื้อบ้านพร้อมที่ดิน
บ้านหลังที่ถูกทุบ เป็นบ้านที่ได้มาพร้อมกับการซื้อที่ดิน
ครับ พอคนในครอบครัวเห็นว่าก็บ้านหลังนี้มันก็ไม่มีใครอยู่เนอะ
ก็เลยชวนเธอให้มาอยู่ด้วยกันที่นี่
ด้วยความที่ว่าโรงเรียนของลูกชายก็อยู่ใกล้กับบ้านหลังนี้
ก็เลยย้ายมาเอาลูกชายเข้ามาอยู่ด้วย
พร้อมกับลูกสาวลูกเขยหลานหลานเนี่ยค่ะก็บอกว่าถ้าให้มาอยู่เนี่ย
ก็โอนบ้านหลังนี้ให้เป็นชื่อของเธอเลยก็แล้วกัน
พอถึงวันโอนบ้านทุกอย่างก็เรียบร้อยนะคะ
แต่ปัญหาคือพี่ชายคนที่สาม กลับมาที่บ้านค่ะ
แล้วมายุโยงแม่ โดยมีข้อแม้ว่าถ้าจะโอนบ้านเนี่ย
ต้องเอาเงินมาให้ก่อนหกหมื่นบาท
ตัวนางปรานีก็เลยบอกว่าไม่มีเงินให้หรอก
พี่ชายคนที่สามของบ้านก็เลยไปบอกแม่ว่าไม่มีเงินให้
งั้นก็ไม่ต้องโอน เธอก็เลยบอกว่าอ้าวก็แม่บอกแล้ว
ว่าจะโอนให้บ้านหลังเนี้ยก็ต้องเป็นของเธอสิ
ก็แม่ยืนยันแม่รับปากว่าจะโอนให้เธอก็ย้ายมาอยู่แล้ว
แม่ก็เตรียมจะโอนอยู่แล้วเธอก็เลยตัดสินใจต่อเติมบ้าน
จากบ้านที่ใกล้จะพังก็ต่อเติมเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
พอต่อเติมเสร็จก็ให้ลูกชายให้ลูกสาวให้ลูกเขยมาอยู่ด้วยกัน
เธอบอกว่าอยู่ได้คืนเดียวค่ะ
แม่ของเธอซึ่งก็คือคุณยายอะนะตามภาพอะ
เอาค้อนมาทุบเลยคืนเดียวนะคะเอาค้อนมาทุบเลย
แต่นี่วันนี้นี่ไล่ทุบจนเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้

คือจากที่คุณยายแกทุบวันละนิดวันละนิดเนี่ย
ทุบทุกวันไงคะทุบไปเรื่อยจนไม่เหลืออะไรแล้ว
เดี๋ยวเอาเอาภาพล่าสุดให้ดูหน่อยเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าโอ้โห โวนี่
ขนาดคุณยายอายุเยอะทุบทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยจนสภาพบ้านเป็นแบบนี้

ตัวนางปรานีบอกว่าตอนที่เอาค้อนมาทุบอะค่ะ

ทุกคนยังหลับกันอยู่ในบ้านทุกคนก็ตกใจเกิดอะไรขึ้น
ถึงขั้นต้องรีบหนีออกมาจากบ้านข้าวของเครื่องใช้อะไรก็ไม่ได้เก็บออกมา
นู่นไปซุกหัวนอนอยู่ที่บ้านพี่สาวอีกคนซึ่งไม่มีไฟฟ้าใช้
นี่แหละค่ะคือที่มานี่แหละค่ะคือการส่งคลิปนี้
มาร้องกับทางไทยรัฐทีวีว่าเอ๊ะ อย่างนี้จะยังไงดีล่ะ
จะขอความเป็นธรรมจากแม่แท้ได้ไหม
ในเมื่อแม่ก็ตั้งใจจะโอนบ้านนี้ให้เป็นชื่อของเธอเธอก็อยากจะเก็บบ้านเอาไว้
อยากจะให้ลูกของเธอมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ตามสิทธิ์
ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะมาทุบทิ้งกันแบบนี้นะคะ
นางปรานีก็เลยบอกว่า หนูก็ลูกสาวแม่เหมือนกันนะ

ทำไมไม่เคยได้รับสมบัติอะไรจากแม่เลยแล้วบ้านหลังนี้
ไหนแม่บอกจะโอนให้แล้วอยู่ดีมาทุบทิ้งเฉยเลย
คือที่ตรงนี้มันเป็นที่ของตอนเนี้ยนะ
ตอนนี้เป็นชื่อของใครที่ตรงนี้บ้านหลังนี้
ที่ตรงนี้เป็นชื่อสอบประกอบที่ยายโอนให้หนู
แต่ทีนี้ยายเห็นว่าหนูไม่มีเงินให้
ยายก็ไประงับสิทธิ์ที่สอบประกอบ
แล้วก็เอาใบยกเลิกที่ไหนไม่รู้มาให้หนูมาบังคับหนู

เขาบอกว่าถ้ามึงอยากได้บ้านหลังเนี้ยคืนมึงก็เอาเงินมาหกหมื่น

เพราะว่าเขาขายตรงไหนไปสมบัติหนูลูกคนเดียวแท้ที่ไม่ได้อะไรเลยพี่
พี่ชายคนนั้นกับพี่ชายคนกลางเขาก็ได้ที่ไปแล้ว

หนูต้องการสิทธิ์ของหนูบ้างใช่ไหมคะพี่
สิทธิ์ตรงนี้หนูเป็นลูกอะพอยายจดให้หนูแล้วอะ

ยายกั้นกำแพงเองหนูก็ยอมอยู่แต่
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ไม่เคลียร์ให้อบตเขาก็ไม่เคลียร์ให้
หนูต้องการให้หนูอยู่บ้างให้ลูกหนูอยู่ตรงนี้
จากฝ่ายลูกสาวที่ส่งคลิปมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับเรานะฮะ
เราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องคุยกับคุณยายด้วย
คุณยายที่เป็นคุณแม่ของผู้หญิงคนนี้ฮะที่บอกว่าบ้านถูกทุบ
เนี่ยนางศรีนวลเทียนตะขบแม่ของนางปรานี
บอกกับคุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าที่ปรานีลูกสาวพูดมาเนี่ย มันไม่จริง

มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนี่ฮะนางปรานีบอกว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าเดิมทีบ้านหลังที่ทุบเนี่ยนะ
เป็นบ้านที่เธอเนี่ยหมายถึงแม่เนี่ยสร้างขึ้นมาเอง
แม่สร้างเอาไว้บนที่ดินเอาไว้รองรับเวลาลูกหลานมาเยี่ยม
ค่ะก็อยู่บ้านหลังนี้แต่ปรากฏว่านางปรานีเนี่ย
มาบอกให้แม่เนี่ยโอนบ้านหลังนี้ให้เป็นชื่อของนางปรานี
โดยบอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินห้าหมื่นบาทเป็นค่าบ้าน
ทีนี้พอมาเกิดเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ปรากฏว่า ถูกลูกสาวคนนี้กับหลานเขยเนี่ย

แล้วขู่จะใช้มีดมาฟัน

พอมีเรื่องเกิดขึ้นปัญหาว่าจะโอนไม่โอนเนี่ยเนี่ย
เธอบอกว่าเนี่ยอยู่ดีมาตะโกนด่า

แล้วนางปรานีก็ยังบอกว่าจะไม่ยอมจ่ายเงินห้าหมื่นบาท

เพราะฉะนั้นเธอก็เลยไประงับสิทธิ์การโอนบ้านหลังนี้คือไม่โอนให้แล้ว
ทุกวันนี้บ้านหลังนี้ก็คือเป็นบ้านของเธอเธอยืนยันนะครับ
สำหรับคุณยายศรีนวลเทียนตะขบนะฮะ
แล้วที่ไปทุบบ้านเพราะจะรื้อแล้วสร้างใหม่ ก็มันเป็นสิทธิ์ของเธอตามกฎหมาย
ที่ดินก็ที่ดินเธอบ้านเธอก็สร้างไว้เองแล้วเธอจะสร้างใหม่เธอจะทุบไม่ได้
ทำไมถึงจะทุบไม่ได้นี่ฮะขอยืนยันว่าเรื่องทั้งหมด
ไม่ได้เกิดจากการยุโยงของลูกชายคนที่สามที่ชื่อวันลบด้วย
แต่เป็นเพราะเธอเนี่ยรู้นิสัยของลูกสาวที่ชื่อปรานีเป็นอย่างดี
ที่ผ่านมาลูกสาวคนนี้ไม่เคยมาดูแลอะไรเธอเลยไม่เคยดูแลแม่เลย
อันนี้แม่เขายืนยันกับเรามาอย่างนี้นะฮะคุณปรานีเขาให้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะ
ต่างฝ่ายให้ข้อมูลไม่เหมือนกัน เราเจอลูกชายด้วยนายวัลลบสุรธรรมสถิต
อายุสี่สิบเก้าปีพี่ชายของนางปรานีเป็นลูกชายคนที่สามของนางศรีนวล
เขายืนยันว่าเขาไม่เคยยุโยงแม่เลยนะว่าแม่อย่าไปโอนบ้านให้น้องนะ
ไม่เคยเลยนะครับแต่ที่เห็นเนี่ยคือเห็นว่าแม่เนี่ย ถูกเอาเปรียบจริง
ที่ผ่านมานายวัลลบพี่สาวและพี่ชายเขาไปทำงานอยู่กรุงเทพ
เพราะฉะนั้นก็มีแค่นางปรานีน้องสาวที่อยู่ที่บ้านกับแม่
แต่ไม่เคยดูแลแม่เลย นายวัลลบบอกว่าแม่แขนหักเข้าเฝือกหลายเดือน
ไม่เคยมาเยี่ยมนะแต่พอแม่มีที่ดินมีบ้าน กลับมาบอกแม่ว่าให้โอนบ้านเป็นชื่อเขา

แต่เองไม่เคยเลี้ยงดูแม่เลยสาเหตุที่แม่ไม่ให้พวกเองเพราะพวกเองไม่เลี้ยงดูแม่

ว่าเขาบอกว่าเหมือนว่ายายไปโอนที่ให้เขาแล้ว จ้ะ มันหลอกฉันไปนะดิ
จ้ะมันหลอกขึ้นไปแต่ให้เงินห้าหมื่นจ้ะมันไม่ให้จ้ะ
ถ้ามันหายซะมันก็จบเอาแม่ไม่ขอมากขอไม้มึงก็ไม่เคยเลี้ยงดูแม่อะไรก็ไม่เคยยื่นแม่สักที
แม่ขอเท่านี้มึงทำไมให้แม่ไม่ได้

ใช่ค่ะสุดท้ายค่ะตำรวจสพปักทงชัยก็บอกทีมข่าวของเราว่า
คือจริงแล้วทั้งสองฝ่ายเคยไปเจรจากันที่โรงพักแล้วหลายรอบนะคะ
หลายครั้งแล้วด้วยตำรวจแนะนำว่าคือคดีนี้มันไม่สามารถฟ้องร้องกันได้ด้วยความที่เป็นแม่ลูกกัน
ไม่สามารถฟ้องทางอาญาถ้าเกิดจะฟ้องก็ไปฟ้องแบ่งอะไรกันทางแพ่งเอา
จะได้รู้ว่าตกลงแล้วตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยใครเป็นเจ้าของตัวจริงกันแน่
เอาเอกสารเอาอะไรมายืนยันกันเลย
คือถ้าฟังเบื้องต้นเนี่ยคือที่ดินเป็นที่ดินของแม่ไง

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ทรัพย์สินต่างสิ่งปลูกสร้างต่างมันอยู่บนที่ดินอะ
ยังไม่ได้โอนนะคะยังไม่ทันได้โอนเป็นชื่อนางปรานี

แต่ถ้าลูกสาวจะบอกว่าเอาก็บ้านบ้านหลังนี้ฉันสร้างเองแม้จะเป็นที่ดินของแม่
แต่ฉันสร้างขึ้นมาตำรวจบอกคุณก็ต้องไปฟ้องแพ่งแล้ว
ต้องมีหลักฐานในการสร้างว่าคุณใช้จ่ายเงินอะไรยังไง